ใกล้ถึงวันเลือกตั้งเข้ามาทุกทีนะครับ
ไทยรัฐทีวีเราวิเคราะห์เจาะสนามเลือกตั้งมาสองครั้งแล้ว ค่ะ

เฉพาะเขตสามร้อยห้าสิบเขตนะ
ไทยรัฐทีวีวิเคราะห์เจาะสนามเลือกตั้งครั้งที่สาม

การว่าพักไหนจะได้เท่าไหร่อะไรยังไง
ไปติดตามพร้อมกันครับ
ย Subaru เอ็กซ์ วี Unpark Your Life ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
ตู้เย็นฮิตาชิอีกขั้นของความสดใหม่
สมหวังเงินสั่งได้สุขทุกร้านสมหวังยกแผงให้วงเงินเกินร้อย
เรพาริลเจลเอ็นใช้ทาบรรเทาอาการปวด

ใหม่มาม่าโอเครสผัดไข่เค็มลองแล้วติดแน่
พรรคเพื่อไทยรั้งอันดับหนึ่งเช่นเคย
วิเคราะห์เจาะสนามครั้งที่สามลดนิดหน่อยมาที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกที่นั่ง
มีโอกาสชนะสสเขตในพื้นที่ภาคอีสานภาคเหนือภาคกลาง
ส่วนสนามกรทมสามสิบเขตแต้มลด

เขตเพื่อไทยยังไม่มีโอกาสชนะ
ขณะที่การประกาศไม่เอาลุงตู่ของประชาธิปัตย์
เป็นการส่งสัญญาณให้แฟนที่ยังลังเลจะไปคั่วใหม่
กลับมาหาประชาธิปัตย์โดยเฉพาะในพื้นที่กรทมและภาคใต้
และยังได้แต้มเพิ่มที่จังหวัดแพร่และพิจิตร

ขณะที่ภาคกลางถือว่าเสียงยังรักษาที่มั่นไว้ได้
ส่วนภาคอีสานเหลือสองแต้ม
พลังประชารัฐในพื้นที่ภาคกลางได้แต้มหลายพื้นที่
เช่นชนบุรีชัยนาฏ
ส่วนภาคเหนือยกทีมที่จังหวัดพยาว
มีโอกาสที่จังหวัดสุโขทัยกำแพงเพชรตากนครสวรรค์
ส่วนภาคอีสานมีโอกาสเจาะบางส่วน
เช่นโคราชเลยอุบลราชธานี

คือปัตตานีและยาลา
พรรคภูมิใจไทยนโยบายกัญชายังโดนใจ
จังหวัดบุรีรำแปดที่นั่งสามารถดึงกลับมาได้คืนหกเขต
ส่วนในพื้นที่ภาคกลางมีโอกาสที่จังหวัดปราจีนบุรี
อยุธยาบางส่วนอ่างทองและที่เขตสามสุพรรณบุรี
พรรคชาติไทยพัฒนาฐานที่มั่นเหลืออยู่ไม่มาก
แค่จังหวัดสุพรรณบุรีนครปฐม
ส่วนภาคเหนือได้หนึ่งแต้มที่พิจิตรเขตสอง
พรรครวมพลังประชาชาติไทยมีโอกาสสี่ที่นั่ง

ที่จังหวัดสุราชธานีเขตหนึ่งและเขตหก
นราธิวาสเขตสี่และชุมพรเขตสาม
ด้านพรรคประชาชาติมีโอกาสเฉพาะในพื้นที่สามจังหวัดภาคใต้

พรรครักผืนป่าประเทศไทยหนึ่งเดียวที่จังหวัดชัยภูมิเขตสอง
ส่วนส้มหวานฟ้ารักพ่อหรือพักอนาคตใหม่
คะแนนนิยมพุ่งไปข้างหน้าและน่าตื่นตาตื่นใจทั่วไทย

แต่วิเคราะห์เจาะสนามเลือกตั้ง สามร้อยห้าสิบ เขต
ยังไม่มีผู้สมัครสอสอแบบเขตของส้มหวานชนะในเขต
ประเมินว่าอนาคตใหม่จะกรอบโกยแต้ม
รวมในบัญชีรายชื่อเกินความคาดหมาย